ไทยรัฐจอประเด็นวันนี้จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งภาคเหนือนะครับ
ซึ่งมี สิบหก จังหวัด หกสิบสอง เขตเลือกตั้ง
โดยการเลือกตั้งเมื่อปี ห้าสี่ พรรคเพื่อไทยกวาดสสไปได้เกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่นะครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิด
เพราะว่าหลายเขตพื้นที่พักพลังประชารัฐก็ล้วนแต่มีผู้สมัครที่มีฐานคะแนนเสียงไม่ธรรมดาเช่นกัน

สนามเลือกตั้งภาคเหนือ สิบหก จังหวัดรอบนี้ มีสสได้ หกสิบสอง คน
จากการตรวจสอบล่าสุดพบว่าผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยยังครองเสียงข้างมากได้
และมีโอกาสชนะยกทีมที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน น่าน และอุตรดิตถ์
โดยจังหวัดเชียงรายมีสอสอได้เจ็ดคนเท่าเดิม
เขตหนึ่งเป็นการแข่งขันกันอย่างดุเดือด
ระหว่างนายสามารถแก้วมีชัยแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากพรรคเพื่อไทย
และอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรกับนางรัตนาจงสุทธานามณี
อดีตนายกอบจเชียงรายจากพรรคพลังประชารัฐ
ที่มีฐานเสียงไม่ธรรมดาและเคยเป็นสสในเขตนี้มาแล้วเช่นกัน
เขตที่สองเป็นการชิงชัยของผู้สมัครหน้าใหม่
อย่างนายวิสิตเตชะธีรวัตรอดีตสมาชิกวุฒิสภา
น้องชายของนายวิสารเตชะธีรวัตรอดีตรัฐมนตรีที่ลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกรัฐพลน้อยช่างคิดอดีตนายตำรวจในพื้นที่
สวมเสื้อพักพลังประชารัฐขอท้าชิง
เขตที่สามพักเพื่อไทยส่งนายวิสานเตชะธีรวัตร
อดีตรัฐมนตรีและสสเชียงรายแปดสมัยลงสู้ศึกแทนลูกสาว
ส่วนคู่ชิงคือนายบุญถิ่นนวลใหม่จากภักดิ์พลังประชารัฐ
อดีตรองนายกอบจนักการเมืองท้องถิ่นที่มีฐานเสียงไม่น้อย
เขตที่สี่นายรังสรรค์วันชัยธนวงศ์พรรคเพื่อไทยลงป้องกันแชมป์
โดยมีนายเสงี่ยมแสนพิษพรรคพลังประชารัฐอดีตรองนายกอบจเชียงรายเป็นคู่แข่งคนสำคัญ
เขตที่ห้านายพิเชษเชื้อเมืองพานอดีตสสเพื่อไทยสามสมัย
และแชมป์เก่าจะต้องขับเคี่ยวกับเพื่อนเก่าอย่างนายบัวสอนประชามอน
อดีตสสพักไทยรักไทยที่หันมาลงในนามพักพลังประชารัฐ
เขตที่หกพักเพื่อไทยส่งนายอิทธิเดชแก้วหลวงอดีตสสเชียงรายสี่สมัย
ลงแข่งกับนายศักดิ์ชัยจงสุธานามณีอดีตสจอำเภอแม่จันทร์หลายสมัย
และยังเป็นน้องชายนายวัญชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายอีกด้วย
เขตที่เจ็ดนางสาวละอองติยภัยรัฐน้องสาวของนายยงยุติยภัยรัฐ
ที่แม้ครั้งนี้พี่ชายจะไปช่วยพรรคเพื่อชาติแต่น้องสาวยังปักหลักอยู่กับเพื่อไทย
ลงต่อสู้กับนายผจญใจกล้าอดีตสาธารณสุขอำเภอแม่จันทร์จากพลังประชารัฐ
ขณะที่พักพลังประชารัฐมีโอกาสที่จะยกทีมที่จังหวัดพยาวสุโขทัย
และมีโอกาสเบียดแทรกที่จังหวัดกำแพงเพชร เพชรบูรณ์ ตากและนครสวรรค์
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์มีโอกาสที่จังหวัดตากเขตสองและพิษณุโลกเขตหนึ่งและสาม
ขณะที่จังหวัดแพร่ผู้สมัครจากประชาธิปัตย์ทั้งสามเขตต้องแข่งคะแนนโหวตโน
ที่เจ้าของพื้นที่อย่างนายวรวัตรเอื้ออภิญญกุลอดีตผู้สมัครพรรคไทยรักษาชาติ
คาดหวังให้มีการเลือกตั้งใหม่เกิดขึ้นให้ได้ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน